ตอนนี้นะคะหลายพื้นที่น้ำท่วมสูงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานนะคะ
จังหวัดขอนแก่นกาลสินมหาสารคาม
ภาคอีสานขออภัยนะคะภาคกลาง
ก็มีน้ำท่วมบางพื้นที่เหมือนกัน
ภาคเหนือตอนล่างจังหวัดสุโขทัย

หลายคนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
น้ำท่วมแบบนี้ปลาต้องมาแน่เลย

มีประชาชนออกไปหาปลากันแบบคึกคัก
แต่เขาบอกว่าที่สุโขทัยไม่ต้องหวานแห

ปลากระโดดขึ้นมาเอง

ส่วนที่บุรีรำเขาบอกว่า
อยากจะออกไปหาปลาน้ำท่วมเล็กน้อย
แต่สิ่งที่ได้ไม่ใช่ปลาเป็นงูเห่า

ไปดูที่สุโขทัยกันก่อนค่ะ
ปลาสุโขทัยหาง่ายๆ อยู่ดีปลาก็โดดขึ้นมา

นั่งเฉยแบบนี้ได้ปลามาเต็มเลย

ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยนะฮะ ที่สุโขทัยบางพื้นที่ตอนนี้ก็เฝ้าระวังอยู่เหมือนกันนะคะ
พื้นที่ตามริมแม่น้ำต่างนะคะแต่ว่านี่แหละค่ะ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสน้ำมาปลาก็ต้องมา
ก็เลยออกไปจับปลากันซะเลยนะคะ แต่ว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะที่จังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่าอยากจะออกไปหาปลาเหมือนกันนะคะแต่ว่าได้ของแถมมา
เป็นคลิปที่โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะของคนคนหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยค่ะ

เพราะว่าเขาโผล่หัวออกมาและแผ่แม่เบี้ยแล้วก็พยายามกัดคน
ขู่ฟ่ออยู่นี่ไง
แบบนี้คืองูเห่าค่ะปรากฏอยู่ในไซของชาวบ้านที่เอาไปดักปลา
พยายามโผล่หัวออกมาพยายามจะดิ้นออกมาจากไซ
แล้วก็มีการขู่ด้วยนะคะแบบนี้
สายตรวจโซเชียลก็เลยสอบถามไปที่นางสาวรุ้งนภาเที่ยงโยธา
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คที่ได้โพสต์คลิปนี้เอาไว้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเย็นเอาไซไปดักหาปลาตามทุ่งนา

พอรุ่งเช้าก็ออกไปดูไซว่าจะมีปลามาติดอยู่หรือเปล่านะคะ
ไซเนี่ยมีปลาเหมือนกันนะมีปลาดุกมีปลาหมอ
และมีใส่ที่ดักติดงูเห่ามาด้วยมีปลาแล้วก็มีงู

เขามาดักเอาปลาตะของมาหาลักกินปลาเขา เฮ้ย เฮ้ย เออเนี่ยแหละฮะ
เขาบอกว่าจะออกทางไหนเธอจะออกทางไหนจะพยายามไปถึงไหน
นี่เขาเอาปลาเอาขออภัยค่ะเอาไซมาดักปลามาแอบกินปลาเขาใช่ไหม
เธอมาแอบกินปลาของฉันนะ
ก็เป็นภาพที่ปรากฏออกมาในคลิป
แล้วก็เธอก็โพสต์เอาไว้นะคะสำหรับคุณรุ้งนภาเที่ยงโยธา
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นงูเห่าน้ำที่มากินปลานี่แหละ